อาหารไทยที่ชาวต่างชาติรู้จักและชื่นชอบคือผัดไทยหรือก๋วยเตี๋ยวผัดไทย ในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามได้มีการส่งเสริมให้ประชาชนรับประทานก๋วยเตี๋ยวเพื่อให้เกิดเงินหมุนเวียนเป็นวิธีการแก้ปัญหาเศรษฐกิจในช่วงสงคราม นโยบายรัฐนิยมในสมัยนั้นเห็นว่าแม้ก๋วย
ยวจะอร่อยและมีประโยชน์แต่ควรดัดแปลงให้เป็นไทยจึงได้นำเส้นจันทร์มาผัดกับเต้าหู้หัวไชโป๊กุ้งแห้งใบกุยช่ายและถั่วงอกปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกน้ำตาลปี๊บพริกป่นและถั่วป่นหรือจะเพิ่มกุ้งสดและไข่ด้วยก็ดีรับประทานพร้อมเครื่องเคียงคือถั่วงอก
ช่ายใบบัวบกและหัวปลี ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน